ขึ้นไปมากับพี่หนิงเป็นยังไงบ้าง ค่ะก็
ทริปที่ไปมาก็เป็นทริปที่เราตั้งใจจะไปกันอยู่แล้วค่ะ
เราก็แบบอยากจะจัดทริปเล็กสักทริปนึง

มัน เอ่อผมว่ามัน
หนูว่ามันมีในทุกคนแหละแต่ว่าอาจจะแบบไม่มีใครเห็นช็อตนั้น ครับ
มันมีไหมแล้วขอดูหน่อย อะไรนะ คือมันอะด้วยอาจจะ
เออบางคนอาจจะ snap ผ่านมาเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบทุกคนอาจจะได้เห็น moment กัน
เห็นว่าเข้มเป็นตากล้องให้ด้วย ใช่ค่ะ
เข้มเข้มเข้มหัดถ่ายรูปอยู่ค่ะช่วงนี้
ครับ พอใจไหมคะพอใจไหมคะตากล้องคนนี้
ค่ะถ่ายรูปสวย ได้อยู่ค่ะ
ต้องตั้งใจอะไรเขาก็สวยอยู่แล้วครับ ถ่ายเราถ่ายยังไงเขาก็สวย
เลนส์ละลายเลยไหม มุมไหนมุมไหนก็สวยสุดที่เราถ่าย สวยจ

เยอะแทบจะมีแค่เขาแค่คนเดียวเลยในกล้องอะ
ครับผม ครับโอ้โหเริ่มแดงอีกแล้วครับ แก้มหูแดงแล้วไหมครับ
ไม่ค่ะยังยังยังไม่ได้จีบค่ะก็
เราก็ยังเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันค่ะ
คือเข้มเขาเป็นคนที่แบบชอบถ่ายรูปการกระทำอะไรต่างๆของเขาเนี่ย
เขาเป็นคนที่ชอบชอบ take care

แม้ละครจะจบไปแล้วแต่กระแสเชียร์ให้เราจีบกันอยู่เรา
มันยังมีอยู่รู้สึกยังไงบ้าง ก็ก็ยัง
ก็ดีใจค่ะที่ทุกๆคนชื่นชอบ
และยังอยากให้แบบให้ อยากเห็นโมเมนต์ของเราทั้งสองคนอยู่
คือเขาก็เป็นกำลังใจของเราในการทำงานแหละแฟนคลับทุกๆคน
แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน

ครับ เหมือนกันเลยครับได้ไหม

มันมันผมว่าอย่างที่ทุกคนเห็นมันก็คือการดูแลกัน
ส่วนใหญ่เป็นการดูแลกัน มันมันก็
มันก็ดูแลกันแต่ไหนแต่ไรมาแล้วแล้วก็
ถ้าเกิดว่าเราเห็นอะไรที่มันรู้สึกว่าเราสามารถเข้าไปช่วย

เรามีคุยกันไหมเพราะกระแสมันยังไม่หายเออทำไมคนแบบว่าเชียร์กันยิ่งเชียร์กันจัง คุยกันนะ ฮะ คุยแบบไหนครับ แค่ คุยว่าแบบ

ก็ น่ารักดีครับ
น่ารักดี แค่เสียงเชียร์มีผลต่อใจเราไหมอะ

เราเราดูเรามันก็เขินเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆมันมันก็มีในใจเราเรื่อยๆอยู่แล้วครับ

เคยเคยพูดนะว่าจีบผู้หญิงไม่เป็นมีเนียนๆ
กับความรู้สึกเราใช่ไหม มันก็มันก็ต้องมีบ้างนะ

เนียนๆแบบอุ้ยน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เราเราเรารอระยะเวลาให้มันพัฒนาความสัมพันธ์ไปหรือเปล่าอะเข้ม ครับผมรอรอรอเวลา
ครับดูดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆแล้วก็
เราก็มีละครอยู่ด้วยกันเราต้องเจอกันอีก ปีหนึ่ง
ในในช่วงระยะการถ่ายทำเราก็ต้องเจอกันบ่อยขึ้นอยู่แล้วครับ

คือจริงๆเสียงเชียร์ทุกคนมีผลไหม
ก็ถือว่าเป็นเสียงที่น่ารักค่ะ แต่ว่า
คือต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังแบบอยู่ในจุดที่เราทำงาน
เรายังต้องแบบคิดอะไรอีกเยอะมาก
ยังอยู่ในจุดที่แบบต้องปล่อยเวลาไปเรื่อยๆค่ะ มุกดาตอนนี้

ก็โสดค่ะ อ่าถ้าเราโสดเราพร้อมเปิดเปิดใจรับเขาไหม อุ้ย
หนูก็เท่าที่หนูบอกทุกๆคนเสมอว่าแบบคือ
หนูเป็นคนคุยแต่ว่า
การที่จะเปิดใจให้ใครคนนึงมุกค่อนข้างใช้เวลา
ทำไมเข้มตั้งใจฟังอะครับ ครับ
รายละเอียดนะครับ
สบายสบายค่ะมีมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เรามันคุยกัน
ก็อันนี้หนูก็ไม่รู้แต่ว่าแต่หนูก็ยินดีที่ผู้ใหญ่เปิดโอกาสให้เรากลับมาได้เล่นละครคู่กันอีกครั้งหนึ่ง เพราะมัน
มันอยู่ที่ความเหมาะสมที่ผู้ใหญ่มองอยู่แล้ว

แต่ก็มีมีงานคู่เข้ามาเรื่อยๆครับ

แต่ตอนนี้เรา ช่วงนี้ก็คือควงคู่รับทรัพย์เนาะ
มีอีเวนต์ติดต่อขึ้นมาเข้ามาเยอะไหมคู่กันอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าบางบางงานติดศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะแบบชนเรื่องที่ว่า
เราเปิดละครอยู่แล้วเราก็จะไปไม่ได้

คู่ขวัญหรือคู่รัก คุณอา

เป็นไง อ้าว

แล้วก็เรื่องสถานที่และบทละคร
พี่ต้องการให้มันมากกว่านี้ก่อน
จุดเด่นมันก็จะต่างกันเป้าหมายก็จะต่างกัน
ทุกคนก็จะได้เห็นอีกมุมนึงระหว่างมุกกับเข้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในเรื่องของในเรื่องของ character ที่มันค่อนข้างที่จะฉีกมากๆนะครับผม
ในเรื่องบท comedy ทั้งเขาและเราเรายังไม่ได้สัมผัสอย่างเงี้ยครับ